เรื่องราวของเครื่องเล่นในสวนสนุกนั่นเองนะครับสั่งรื้อเป็นที่เรียบร้อย
เครื่องเล่นหมึกยักษ์หลังร่วงทำคนเจ็บสามคนนะครับ
ผู้จัดการสวนสนุกนี่ก็ออกมาชี้แจงรายละเอียดยิบเลยทีเดียวนะครับ
วันนี้ครับนางสาวอาริยาครับเพลงประเสริฐ
ผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางพลัดนะครับลงพื้นที่ตรวจสอบสวนสนุก
ใต้พระรามสะพานพระรามแปดนะครับหลังเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
เครื่องเล่นปลาหมึกยักษ์นะครับผมชื่อว่าเจ้าโพพิโลครับ
ลักษณะเป็นแขนยื่นจากจุดหมุนนี่ฮะคุณผู้ชม เสียหายขณะให้บริการจนตกสู่พื้นนะครับ
ทำให้มีผู้รับบาดเจ็บสามรายด้วยกันรวมถึงเด็กอายุสิบสี่ปีด้วย
เบื้องต้นได้สั่งระงับการให้บริการของสวนสนุกออกไปก่อนนะครับ
เพื่อให้วิศวกรเครื่องกลแล้วก็โยธาของผู้จัดงานเนี่ยตรวจสอบความปลอดภัยของเครื่องเล่นทั้งหมดนะ
หมึกยักษ์ที่เสียหายทันทีนะครับโดยขั้นตอนการขออนุมัติจัดตั้งเครื่องเล่นนั้นเนี่ย
ต้องมีวิศวกรมาคุมงานพร้อมกับส่งมาตรการมาตรการนะครับ
อบนะครับว่าถูกต้องตามมาตรฐานหรือไม่ ทางด้านนายสมชายเป็นผู้จัดการสวนสนุกครับ
เปิดเผยว่าก่อนเปิดใช้งานเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเดินเครื่องทดสอบก่อนเสมอเป็นเวลาสามนาที
ก็คือมีการรันเครื่องก่อนก่อนที่จะเปิดบริการจริงนะครับ
ถ้าสมมุติว่าไม่พบว่ามีปัญหาใดเนี่ยโดยครั้งนี้เนี่ยก็จะมีผู้เดินทางมาใช้เครื่องเล่นเยอะนะครับ
ต้องเข้มงวดในการตรวจสอบมากขึ้นซึ่งพนักงานก็จะเป็นคนเดินเครื่องนะครับ
แต่การเหวี่ยงของเครื่องเล่นเนี่ยจะเป็นไปโดยอัตโนมัตินั่นเองตามโปรแกรมที่เขาตั้งไว้
โดยพนักงานประจำเครื่องเนี่ยยังไม่สามารถนะครับทราบสาเหตุของการเกิดเหตุได้
แต่เครื่องเล่นหมึกยักษ์เนี่ยทราบว่ามีอายุการใช้งานราวสิบปีแล้วครับ
จากนี้เนี่ยบริษัทพร้อมรับฟังข้อเสนอแล้วก็ไปปรับปรุงเพื่อให้ดียิ่งขึ้นนะครับ
แล้วก็ให้ประชาชนที่จะมาเล่นเนี่ยเกิดความมั่นใจพร้อมจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลนะครับ
รวมถึงค่าเสียหายแก่ทรัพย์สินให้แก่ผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
จนกว่าจะรักษาตัวจนหายดีนะครับทั้งนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าเมื่อปีหกหนึ่งครับ
คุณผู้ชมขณะที่มีการจัดงานนามัศกาล
นี่แหละครับจากบริษัทอื่นนะฮะไม่ใช่บริษัทนี้นะครับ
ชำรุดระหว่างให้บริการลูกค้านะครับที่กำลังเล่นกันอย่างสนุกสนาน
ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสิบสี่รายด้วยกัน
ครับ เสียงผู้จัดการสวนสนุกสักนิดนึงไหมฮะ นะครับ ครับผม

ก่อนที่เราจะทำการเปิดให้บริการกับลูกค้านะครับ
เราจะทำการเข้ามาตรวจเช็คทุกวัน

เราจะมีการ test ระบบทุกวัน
เพื่อดูอาการหรือว่าดูปัญหาของเครื่องเล่น
มีผิดปกติหรือเปล่าของทุกวัน

กับไอ้ที่เขาระบุว่าอาโบ๊มั่งเชื่อมมั่งเนี่ย

ผมอาจจะจะจะจะไม่ชัดเจน

ในส่วนที่ดูแลอยู่มาตอบดีกว่า

ให้มันใช้งานชั่วคราวได้ก่อน
ไม่มีการเช็คนะครับผมโดยสภาพฝนตรง

ซื้อต่อมาจากประเทศอิตาลีนะฮะนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วหนึ่งปีเนี่ย
ทางคณะเนี่ยคณะสวนสนุกแห่งนี้เนี่ย
ก็จะเปิดให้บริการประมาณ ห้า สถานที่ด้วยกัน แล้วเขาบอกว่าในช่วงที่เป็น
ช่วงพีคของเขาเนี่ยก็จะเป็นช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวา
แล้วก็มกราในช่วงหน้าหนาวก็จะมีการไปจ้างแล้วก็ให้เปิดสวนสนุกเนี่ย
มาให้แบบคนได้เล่นกันแต่ทางผู้จัดการเขาบอกว่าตอนนี้เขาก็รับผิดชอบ
สำหรับคนที่บาดเจ็บจนกว่าจะรักษาทุกท่านให้หายดี และตอนนี้ก็มีการปิดเครื่องเล่นไปแล้ว
แล้วก็มีการหยุดพักสวนสนุกแห่งนี้ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
เข้ามาตรวจสอบเครื่องเล่นว่ามีความพร้อมมากแค่ไหนนั่นเองครับ